มาดูเรื่องแปลกที่ฮือฮากันมากดีกว่าคุณผู้ชม
เขาไปเจอกับโครนที่จู่เนี่ยโครนมันผุดขึ้นมา
กลางท้องไร่ท้องนา
แล้วก็เขาบอกกันว่าเหมือนแบบลาวา
มันปึดขึ้นมาแบบนี้เลย
ฮือฮากันมากจริงชาวบ้านแห่ไปดูเพียบอะ
คือในท้องทุ่งนามันก็มีโครนอยู่แล้ว

น้องใบตองที่จะได้ดูเนี่ยโครนมันไม่ปกติยังไงนะ
มันไม่ปกติเพราะว่าโครนมันผุดขึ้นมาเหมือนลาวา
ดูดิ แล้วเขาเอามือกวัก
มันเป็นเรื่องฮือฮาของชาวบ้านแถวนั้นมากเลยเนาะ
มันมาผุด เยอะด้วยนะผุดขึ้นมาตลอดเลยอะค่ะเนี่ยค่ะ
ไปกันที่ตำบลโคกระเบื้องอำเภอบ้านเหลื่อม
จังหวัดนครราชศรีมาไปโคราชคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาบอกว่ามีโครนผุดขึ้นมากลางท้องนาแบบนี้จำนวนมากเลย
ก็เลยบุกไปดูว่ามันคือยังไงอย่างที่คุณชนะบอก
เหมือนภูเขาไฟขนาดเล็กที่ปะทุออกมาค่ะคุณ
ชาวบ้านเขาก็เห็นแล้วเขาก็ตื่นตาตื่นใจฮือฮากันมาก
ก็เลยทดลองนำไม้ไผ่ขนาดยาวหลายเมตรนะ

ปรากฏว่าสอดไปเรื่อยลึกลงลึกลงลึกลง
ปลายไม้ไผ่ไม่ชนก้นหลุมเลย
คือมันยิ่งกดลงไปยิ่งหายยิ่งหาย

ถูกต้องค่ะประมาณนั้นแหละนะคะ
ก็แปลว่าหลุมนี้เนี่ยมันมีความลึกมากเลยทีเดียว
ไปฟังเจ้าของพื้นที่เขาเล่าถึงเหตุการณ์ให้พวกเราฟังกันหน่อยดีกว่าค่ะ ตอนแรกมันก็เป็นน้ำไหลออกมาธรรมดาค่ะ
มันนี่โคลนมันก็ไหลตามออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวมันมีคนก็ทำนาไหมครับ มีจ้ะ มันไหลขี่โคลนมาทับ นาเขาเลยค่ะ ทำการเกษตรบ่ได้ค่ะ แล้วก็ทำการเกษตร นางเยาวรัตน์ระวิวันนะคะเจ้าของที่นาที่มีดินโคลนผุดเนี่ยเมื่อสักครู่เนี้ยเขาเล่าให้ฟังเลย
บอกว่าสังเกตเห็นนะดินโครนที่ผุดขึ้นมาจากพื้นที่นาเนี่ยมีมาหลายวันแล้ว
แต่ช่วงแรกเนี่ยมันเป็นเพียงจุดเล็กๆอะคุณ มันเป็นหลุมเล็กๆเล็กๆเล็กๆ แบบยังไม่สังเกตเห็นชัดเท่าไหร่ อ๋อ อุ๊ย ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คุณดูสิหลุมมันใหญ่มันใหญ่ขึ้นเรื่อย
แล้วก็ขยายพื้นที่กว้างออกไปไปผุดอีกหลายจุดด้วยกัน
ไม่ได้มีแค่จุดเดียวนะคะซึ่งตอนนี้ชาวบ้านได้ทำการปิดล้อมพื้นที่เอาไว้
ป้องกันไม่ให้ใครเข้าใกล้บริเวณนี้เพราะว่าเกรงว่าอาจจะเกิดอันตรายได้เนอะ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพื้นที่ดินตรงนั้นมันเป็นยังไงนะคะ
เกรงว่ามันจะเกิดอันตรายต่อคนที่เดินเข้าไปแล้วอาจจะติดลงไปในโครนได้หรือเปล่า
อะไรแบบนี้ก็เดี๋ยวจะมีการแจ้งเจ้าหน้าที่หน่วยงานเกี่ยวข้องมาตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้ง
กับทรายดูดแบบนี้ป่ะน้องใบตอง
เราดูหนังอย่างนี้เนอะเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าขาเราติดลงไป
ก็จะจมปลักเพราะรักเธอหรือยังไง
นก็จะขึ้นไม่ได้เลยหรือว่าถ้าเกิดสัตว์เสิร์ชเดินลงมาแล้วติดน่ะก็อันตรายเหมือนกัน
เขาก็ต้องทำการล้อมพื้นที่ไว้เพื่อรอให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบว่าสภาพพื้นดินที่ดินตรงนี้เกิดอะไรขึ้นถึงมีความเป็นแบบนี้นะคะ
ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องมาหาสาเหตุกันต่อไป
ซึ่งจริงนะคุณผู้ชมมีเหตุการณ์แบบนี้คล้ายกันเกิดขึ้นแล้ว
โดยเขาบอกว่ามันเป็นผลกระทบจากอะไรรู้ไหม

การเคลื่อนตัวของเปลือกโลกค่ะ

อาจจะมีผลอันนี้ตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ
รอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบกันอีกครั้ง
เดี๋ยวเราอัปเดตให้ฟังกันว่ามันเกิดจากอะไร
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็ไม่เคยเห็นแล้ว
ก็น่าจะสนอกสนใจกันอยู่พอสมควร
เพราะว่าสังเกตนะพื้นที่โดยรอบมันแห้งแรง
ดินแตกระแหกอะดินแบบทางอีสานอะแล้วอยู่ดีดีมันมีแบบ
ขึ้นมาเหมือนมีน้ำใต้ดินเยอะนะต้องรอดูนะว่าข้อมูลที่แท้จริงจากหน่วยงานราชการจะเป็นยังไงนะ